คุณผู้ชมครับ บริษัทปตทนั้นเขารุกธุรกิจพลังงานทางเลือก
ด้วยการเปิดโรงงานแห่งแรกที่แดนประดิษฐ์
ขายไฟฟ้าให้กับรัฐบาลญี่ปุ่นครับ
เพื่อที่จะพัฒนาระบบนวัตกรรมอะไรต่าง
โดยเฉพาะการกักเก็บพลังงานที่ในอนาคต

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณลินดาอุตมะครับ
พื้นที่ส่วนหนึ่งจาก ห้าร้อยหกสิบ ไร่ในเมืองอิชิโนเซกิ จังหวัดอิวาเตะ
กำลังถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสถานที่ติดตั้งแผงผลิตไฟฟ้า
จากพลังงานแสงอาทิตย์ เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ แผง
ดำเนินการธุรกิจพลังงานในประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นโครงการแรกที่บริษัทลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
ในฐานะแก่นำของกลุ่มปตทนอกประเทศและนอกกลุ่มอาเซียน
เหตุผลหนึ่งก็คือว่าพอดีเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยมีการพูดคุยกัน
สมัยนั้นก็มีความสนใจที่เรารู้แล้วว่ากระแสของการผลิตพลังงานในโลกนี้นะครับ
ก็ต้องมุ่งไปสู่พลังงานที่เป็นพลังงานหมุนเวียน
เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มมองหาโอกาส
บริษัทอย่างปตทมาลงทุนที่นี่ด้วยนะครับก็เลยพูดคุยกันแล้วก็ตกลงกันในที่สุด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตทเปิดเผยว่าใน
ประเทศไทยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคาเพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เองกำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายแต่ก็มีข้อเสียคือการผ

การไฟฟ้าไม่สามารถขายไฟฟ้าได้
แต่ในตอนกลางคืนที่ผลิตไฟฟ้าไม่ได้

ก็กลับมาซื้อไฟฟ้าจากระบบ

ยให้ทันกับเป้าหมายขายไฟฟ้าเข้าระบบได้
ภายในไตรมาสสี่ของปีนี้

หรือ สิบสองบาทหกสิบสตางค์ต่อหน่วย
มีอายุสัญญา ยี่สิบ ปี

ครบ ยี่สิบ แห่งภายในปีนี้ในไทย

และธุรกิจสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า

และค่ายรถยนต์ยุโรปอีก สาม ค่าย
เพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงพลังงาน
ที่ได้วางกรอบแผนบูรณาการพลังงานแห่งชาติ
ในเรื่องมาตรการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ
ให้ได้ หนึ่งล้านสองแสน คันภายในปี สองพัน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน